ปลาตะเพียนในงานจักสานเป็นของเล่นสำหรับเด็กและคนไทยสมัยก่อนยังใช้ปลาตะเพียนในการสื่อความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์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
นำมาคล้องบ่วงแล้วสานสอดให้ได้เป็นรูปทรงปลา ที่มีทั้งหัว ตัว ครีบ และหางปลา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์